เกิดเหตุระเบิดขึ้น สอง จุดในกรุงบรัสเซลส์ของเบลเยียม
คือที่สนามบินนานาชาติซาเวนเต็มในกรุงบรัสเซล
และที่ในรถไฟใต้ดินที่สถานีมันเบรก

ซึ่งเป็นที่ตั้งสำนักงานใหญ่สหประชาชาติเพียงป้ายเดียว
โดยเหตุระเบิดที่สนามบินนานาชาติซาเวนเต็มในกรุงบรัสเซลของเบลเยียม
เมื่อเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในไทย
มีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบเอ็ด คน

ทางสนามบินได้สั่งอพยพคนออกจากพื้นที่

ขณะที่เที่ยวบินทั้งหมดที่เดินทางออก
เข้าสนามบินซาเวนเต็มได้ถูกยกเลิก ส่วนรถไฟที่เดินทางเข้าสนามบินได้ถูกสั่งยุติให้บริการชั่วคราว รายงานระบุว่าระเบิดครั้งหนึ่งเกิดขึ้นที่อาคารผู้โดยสารขาออก ใกล้กับเคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบินอเมริกันแอร์ไลน์
เหตุระเบิดเกิดขึ้นเพียงเกิดขึ้นเพียงสี่วันนะคะ
หลังจากเจ้าหน้าที่ความมั่นคงของเบลเยี่ยม
จับกุมนายซาลาอับเดลซาลาม
หนึ่งในผู้ต้องสงสัยเกี่ยวข้องกับเหตุ
โจมตีกรุงปารีสของฝรั่งเศส
เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว
ล่าสุดโฆษกของรัฐมนตรีมหาดไทยเบลเยียม
แจ้งยกระดับการคุกคามจากการก่อการร้ายเป็นระดับสี่
ซึ่งเป็นระดับสูงสุดทั่วประเทศของเบลเยียม
ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของไทยยืนยันค่ะว่า
การตรวจสอบเบื้องต้นยังไม่พบว่ามีคนไทยได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
ค่ะและตอนนี้นะคะจะพาไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดกับคุณบุญธงก่อมงคลกูล
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำกรุงบรัสเซลของเบลเยียม
ตอนนี้พร้อมแล้วอยู่ในสายนะคะ สวัสดีค่ะ คุณบุญธงคะ
ขณะนี้นะคะทางทีมงานกำลังจะต่อสายไป
สำหรับผู้สื่อข่าวที่อยู่ประจำกรุงบรัสเซลของเบลเยียม
ถึงสถานการณ์ล่าสุดนะคะว่าจะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวเราคงจะได้ติดตามสถานการณ์ที่นั่นกันค่ะ

ตอนนี้ สถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไรบ้างคะสวัสดีครับ
สถานการณ์สงบลงหรือว่ามีการดูแลความปลอดภัยเป็นยังไงบ้างคะ
ขณะนี้ก็มีความตื่นตระหนกพอประมาณนะครับสำหรับ คนในเบลเยียมที่ทราบข่าวการระเบิด
ถึงสองลูกที่สนามบินนานาชาติกรุงบรัสเซลส์นะฮะ ค่ะ
แล้วก็ขณะนี้ทราบว่ามี ทางโรงพยาบาลแซงลุกซึ่ง รับผู้บาดเจ็บนะฮะจากสนามบินมารักษาเนี่ย
นอกจากที่สนามบินบรัสเซลส์นะครับยังมีระเบิดเกิดขึ้นอีกในสถานีรถไฟใต้ดินกลางกรุงบรัสเซลส์
ของสหภาพยุโรปเพียงสถานีเดียวนะ
แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากที่ทำการรัฐบาลแล้วก็รัฐสภาของเบลเยียมด้วยครับ
ที่สถานีรถไฟนี่มีรายการผู้เสียชีวิตด้วยไหมคะ
ยังไม่มีรายงานนะฮะแต่ก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บพอสมควรนะครับ
ขณะนี้ทาง สถานีรถไฟทุกแห่งในกรุงบรัสเซลส์ก็ปิดสถานีหมดนะฮะ ค่ะค่ะ
และทำการอพยพคนออกจากสถานีนะ
ขณะนี้ทางการเบลเยียมก็ยกระดับการภัยจากการคุกคามของการก่อการร้าย
ขึ้นถึงระดับสี่ทั่วประเทศเบลเยียม ซึ่งเป็นระดับสูงสุด
ครับเพราะว่า เดิมเนี่ย ในส่วนของผู้โดยสาร ที่อยู่ภายในล่ะคะ ตอนนี้เนี่ยมีการบริหารจัดการยังไงคะ ในผู้บริหารที่อยู่ใน
ผู้โดยสารที่อยู่ในสนามบินนะฮะทางเจ้าหน้าที่สนามบินก็ได้ อพยพลงไปที่รันเวย์ทั้งหมด
แล้วก็พาขึ้นรถบัสนะฮะนำออกจากสนามบินไป
เพราะว่าจากการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่ภายหลังเนี่ย
ยังพบว่ามีระเบิดอีกหลายลูก ที่ยังยังยังไม่ยังไม่ทำงาน
ครับ อืมตอนนี้เจ้าหน้าที่เองยังคงทำการเก็บกู้ระเบิดที่อยู่ข้างในด้วย ไหมคะ อ่า ใช่ครับ
ใช่ครับผมใช่ครับในสนามภายใน
สนามบินนะฮะเครื่องบินส่วนใหญ่ก็ จะ เปลี่ยนไปลงที่สนามบินเมืองชาเลลัว
อยู่ทางตอนใต้ของกรุงบรัสเซล หรือที่สนามบินเมืองลีเยจนะฮะที่อยู่ทางภาคตะวันออกของกรุงบรัสเซล
ครับ แต่ ขณะนี้ ข่าว ข่าวข่าวเอ่อเรื่องการระเบิดในสถานีรถไฟใต้ดินเนี่ยอย่างน้อยหนึ่ง ค่ะ ทีนี้ถ้าค่ะ
แต่อาจคาดว่าอาจจะมีหลายสถานีที่มีเหตุระเบิดด้วย นะฮะตอนนี้ข่าวยังไม่ยังไม่ยืนยัน
ทางการของเบลเยียมเองมีการตั้งจุดประชาสัมพันธ์ที่จะให้ผู้ที่เป็นญาติของคนที่กำลังเดินทางอยู่เนี่ยติดต่อประสานงาน
จะมีการประสานได้ที่ ตรงไหนยังไงคะมีครับ
มีมีหมายเลขโทรศัพท์ฮะหมายเลขโทรศัพท์สายกลางนะฮะที่ทางการเบลเยียมเปิดให้สามารถโทรเข้าไป ตรวจสอบข่าวได้
และที่น่ากังวลก็คือสายการบินไทยนะฮะเพิ่งจะมาลงเมื่อเช้านี้ด้วยนะฮะช่วงเวลาก่อน เจ็ดนาฬิกา
เครื่องเครื่องมาลงเครื่องการบินไทยเนี่ยนะฮะมาลงเมื่อ เมื่อช่วงเช้านี้นะฮะแล้วก็คาดว่ายังไม่ไม่ทราบว่าจะมีคนไทยหรือคนที่ไปรับเนี่ยเอ่อ เอ่อมีมีมีปัญหาอะไรไหม
แต่ว่าอยู่คนละชั้นนะฮะชั้น ชั้นที่ระเบิดนี่เป็นชั้นขาออกนะฮะการบินไทยในชั้นขาเข้า ค่ะ
แต่ปัญหาก็คือที่สนามบินบรัสเซลเนี่ย รถที่ไปรับผู้โดยสารเนี่ยนะฮะจะต้องผ่าน ชั้นขาออก
เพราะว่าชั้นขาเข้าเนี่ยจะมีรถเฉพาะรถแท็กซี่เท่านั้นที่วิ่งเข้าไปได้
ทีนี้ในส่วนของคนไทยถ้ามีความกังวลเนี่ยนะคะพอทราบจุดที่จะประสานงานไหมคะ
ทางสถานทูตก็กำลังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ
ทางสถานทูตไทยณกรุงบรัสเซลโดยเอ่อ
ทางสถานทูตก็ได้จัดทำลายห้องสถานการณ์นะฮะ
ทางกงศูนย์ก็ได้ แจ้งรายงานอยู่ตลอดเวลา
แล้วผมก็ส่งข่าวเข้าไปให้ทางทางห้องสถานการณ์ของ

ค่ะ ทางการบราซิลออกมาประกาศเตือนพลเมืองอย่างไรคะ

คือก็ตอนนี้ก็คือหลีกเลี่ยงการเดินทางเข้าไปในกรุงบรัสเซลส์
แล้วก็ห้ามเดินทางขอให้งดเว้นการเดินทางไปที่สนามบินนะครับ
เพื่อเปิดโอกาสให้เจ้าหน้าที่สามารถทำงานได้อย่างสะดวกนะครับ
เพราะว่าเหตุเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันเป็นเรื่องที่ หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นเคยรายงานมา
ว่า การจับกลุ่มตัวได้ ในครั้งนี้เนี่ย
ทำให้กลุ่มไอซิสเกิดความ น่าละอาย
เป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย
เขาก็จะต้องหาทางแก้แค้นแน่นอน นะฮะ
เนี่ยคือคือคือการแก้แค้นเพราะว่าเหตุระเบิดนี้เกิด
เพียงสี่วันหลังจากที่นายซาลาห์อับเดสลาม
จับกลุ่มตัวเมื่อวันศุกร์บ่ายวันศุกร์ที่สิบแปดนะครับ
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณนะคะคุณบุญธงก่อมง กุลกุล นะคะ ค่ะครับครับ

คุณผู้ชมติดตามได้ทุกช่วงข่าวของทางไทยรัฐทีวีนะคะ